หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติบอกว่า
เพื่อไทยยังไม่ได้มาติดต่อให้ร่วมรัฐบาลนะ
โดยเฉพาะการจะยกมือให้คุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยเนี่ย
ต้องตอบให้ชัดเจนถึงเรื่องมาตรา ร้อยสิบสอง
คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติเปิดเผยกับพักเพื่อไทย
เปิดเผยบอกว่าการที่พักเพื่อไทยเชิญคนนั้นคนนี้ร่วมรัฐบาล
แต่ยังไม่ได้ติดต่อมาที่รวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการเพื่อเชิญเข้าร่วมรัฐบาล

แล้วก็ต้องดูว่านะครับมีพักไหนเข้าร่วมรัฐบาลบ้าง
เพื่อดูนโยบายของแต่ละพักว่ารับได้หรือเปล่า
ส่วนกรณีที่คุณสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำพักเพื่อไทย
มีท่าทีเชื้อเชิญรวมไทยสร้างชาติ
คุณพีรพันธ์ย้ำว่าก็ขึ้นอยู่กับพักเพื่อไทยแหละ
ซึ่งเป็นพักแก่นำว่าจะเชิญใครบ้าง
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรวมไทยสร้างชาติครับ
สำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องดูว่าคนที่ถูกเสนอชื่อ
มีทัศนคติและนโยบายอย่างไรที่สำคัญนะครับ
พักการเมืองที่พักรวมไทยสร้างชาติยอมรับไม่ได้นะครับนะครับ
ยอมรับไม่ได้คือนะฮะก็คือเรื่องของมาตรา๑๑๒
หากพักเพื่อไทยเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน

คุณพีรพันธ์บอกว่าก็ต้องถามความชัดเจนเรื่องนี้แหละนะ
เพราะคุณเศรษฐาเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะแก้ไข
เช่นเดียวกับคุณแพทองทานชินวัฒน์
ที่ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าจะทำนโยบายบางอย่างนะครับ

ผมเคยพูดแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ว่า

แต่การโหวตของเราเนี่ยก็ต้องดูว่า
คนที่จะได้รับการเสนอชื่อเนี่ย

แนวทางเขาเป็นยังไงนะครับ

ส่วนเรื่องการจะร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

ถ้าเป็นคุณเศรษฐาพร้อม

เพราะว่าแกก็เคยมีประเด็นเรื่องให้สัมภาษณ์อยู่

โอ้อีกคำถามหนึ่งอีกคำถามหนึ่งอันนี้ถามดีจะตอบยังไง
นักข่าวถามว่าหากพักเก้าไกลยกมือให้คุณเศรษฐา

คือคุณพิรพันธ์ตอบว่าเป็นเรื่องของพักก้าวไกล
สำหรับพักรวมไทยสร้างชาติทุกอย่างต้องเป็นไปตามมติพัก
ไม่มีไปแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนแน่นอนนะครับ
ขณะที่คุณธนกรวันบุญคงชนะครับรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
ให้สัมภาษณ์ประเด็นที่คุณสมศักดิ์เทพสุธินเอ่ยปากชวนไปร่วมรัฐบาลนะนะ
คือส่วนตัวเขาก็สนิทสนมกับคุณสมศักดิ์เหมือนเป็นครอบครัว
แม้จะอยู่คนละพักกันก็ตามแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมนะครับ
ยังคุยกันอยู่บ่อยยอมรับว่ามีการส่งสัญญาณมาว่า
ถ้าจะมาก็ต้องมาทั้งพักแต่เขาก็คือคุณธนกรนะครับ
ไม่ได้อยู่ในวงเจรจาของพักคนที่จะเจรจาคือหัวหน้าพัก
จึงทำได้แค่ส่งสัญญาณต่อไปยังพักนะครับเพื่อให้ทราบทิศทางทางการเมือง
ส่วนการตัดสินใจพรรครวมไทยสร้างชาติ
อาจจะมีการประสานงานกันอยู่แล้วแต่เขาอาจจะไม่ทราบก็ได้
เท่าที่ดูก็มีสัญญาณที่ดีฟังเสียงธนกรวันบุญคงชนะครับ
คุยกันในเรื่องการเมืองนะครับ แล้วก็ ท่านก็เหมือนที่ท่านให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่าถ้ามาเนี่ย มันก็ก็มาทั้งพรรคนะครับ แต่ว่าคือการพูดคุยกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าท่านก็ส่งสัญญาณมาทางผม แต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงเจรจาของพรรคถูกไหมครับ คนที่อยู่ในวงคือท่านหัวหน้าพรรคกับท่านเลขา เพราะฉะนั้นเนี่ยผม
ก็มีการทำได้แค่ส่งสัญญาณ ให้พรรคทราบว่า ทิศทางมันเป็นอย่างนี้เท่านั้นเอง รวมไทยยังเป็นทางการเนี่ยคือรัฐมนตรียังยัง ยังยังไม่ทราบว่ามีหรือไม่มีใช่ไหมตอนนี้ ผม
ผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบตรงนี้นะครับ
เพราะว่าทางหัวหน้าก็ไม่ได้บอกแต่ผมเข้าใจว่า การเมืองนี้
มันเริ่มจะใกล้ถึงจุดที่จะจบแล้วนะครับ
เท่าที่ผมดู บริบทต่างๆนะครับแล้ว
ผมคิดว่ามันอีกไม่นานเราก็คงมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ
เมื่อถามย้ำถามย้ำว่ามีการนะครับคุยกันเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีหรือเปล่า
อะไรแบบนี้คุณธนกรก็ตอบตอบโดยภาพรวมนะครับ
โดยหลักการอย่างเดิมก็คือต้องคุยกันตามมติภักดิ์นะครับ
ถ้าไปก็ไปทั้งพักนะฮะไม่ควรมีงูเห่า
อีกคนนึงอีกคนนึงนะครับที่คุณสมศักดิ์เอ่ยปากชวนก็
นะครับก็คือคนคุ้นเคยกันนะคุณอนุชานาคาสายท่านนี้ฮะ
สสชัยนาทพรรครวมไทยสร้างชาติท่านก็บอกกับนักข่าว
ว่าจะเกิดอะไรเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรค

ก็ยินดีทำตามมติภักดิ์
คุณอนุชาบอกว่าส่วนตัวก็คุยกับคุณสมศักดิ์นะครับ
ก็ไม่ได้ประเด็นลึกซึ้งอะไรนะครับ
เพราะว่าอยู่กับคนละพักก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ตรงไปตรงมาไม่ให้มีความเคลือบแคลงสงสัย
นักข่าวถามว่าจะไปทั้งพักหรือเปล่า
ลองฟังคุณอนุชาบ้างครับ เกิดขึ้นผมก็ กรรมการบริหารพรรคเขาดำเนินการอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ในในการที่จะร่วมรัฐบาลหรือไม่อย่างไรในการที่จะสนับสนุนหรือไม่อย่างไรผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคนะครับแต่ผู้เดียว ครับ ยังยังคงยืนยันที่จะไปทั้งพรรคไหมคะถ้าเกิดว่าไปร่วม ก็คณะกรรมการบริหารพรรคว่าอย่างไรผมคิดว่าสมาชิกทั้งหมดก็คงคิดอย่างนี้แหละครับนะครับ เราไปดูจำนวนสสล่าสุดกันหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับที่ร่วมสนับสนุนพักเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
จากเดิมมีสารตั้งต้นสองหนึ่งสองใช่ไหมเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็ได้อีก พรรคเล็กหกพรรคตามด้วยชาติไทยพัฒนาแล้วก็วันนี้นะครับพรรคประชาธิปไตยใหม่เข้าร่วมอีกหนึ่งตอนนี้เป็นสองร้อยสามสิบเก้าเสียงขณะที่พรรคพลังประชารัฐแม้จะยังไม่แถลงเปิดตัวแต่ปรากฏว่ามีการประกาศใช่ไหมว่าจะโหวตให้แคนดิเดตนายกสี่สิบเสียง
ส่วนท่าทีของรวมไทยสร้างชาติก็พร้อมจะเข้าร่วม
ดังนั้นถ้าถ้ารวมเข้าไป
ถ้ารวมเข้าไปจะเป็น สามร้อยสิบห้า เสียงครับ

บริหารแบบสบายนะครับ
เพราะว่าค่อนข้างจะท่วมท้นอยู่
ขาดเพียงแค่เสียงสวอีกหกสิบเอ็ดเสียง
เพื่อให้ผ่านการโหวตสำหรับตัวนายก

เขาวิเคราะห์กันว่าไม่น่าเป็นปัญหาหรอก

ก็จะได้บวกสวอยู่แล้วนะครับ

สวก็รอดูนะคะว่าความชัดเจน

ว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับหน้าตาของรัฐบาลนะคะ